แต่ช่วงแรกนี้เราจะไปดูความคืบหน้า

ใช่แล้วค่ะจากปมความขัดแย้ง
หรือว่าศึกสงฆ์ที่พูดกันแบบนี้นะคะ
ทำให้นายกรัฐมนตรีต้องให้สัมภาษณ์

ก็จะแก้ปัญหานี้โดยทันทีเป็นปัญหาเร่งด่วนเลยค่ะ
นายกรัฐมนตรียอมรับนะคะว่าหนักใจจริง
สำหรับปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในวงการสงฆ์
นายกรัฐมนตรีเลยเสนอทางออกแบบนี้นะคะ
อยากจะเปิดเวทีดีเบตให้ทั้งสองฝ่าย
ฝ่ายที่เห็นต่างกันมาแสดงความคิดเห็น
มาให้เหตุผลแล้วก็ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจในปมความขัดแย้งนี้ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ให้สัมภาษณ์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
รับว่ามีความกังวลต่อกรณีที่เครือข่ายคณะสงฆ์และองค์กรภาคี
จัดประชุมที่พุทธมณฑลเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยระบุว่ารัฐบาลจะตัดสินหรือบังคับไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของความศรัทธา
ขณะที่การแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชถือเป็นพระราชอำนาจ
ไม่อยากให้รบกวนเบื้องพระยุคลบาท
แต่เมื่อถึงกลับประเทศไทยแล้วจะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาดีเบตกัน
เพื่อให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจ
ในเมื่อฝ่ายพระแก้ปัญหากันเองไม่ได้
ก็ควรให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินค่ะ
พร้อมทั้งขอร้องด้วยนะคะว่าอย่าออกมาเคลื่อนไหวกันอีก
หากทุกคนหวังดีต้องการให้ศาสนาพุทธ
ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติเป็นที่เคารพนับถือ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล มหาเถรสมาคม
และกลุ่มผู้เห็นต่างต้องมาหาทางออกร่วมกันให้ได้ค่ะ
นายกรัฐมนตรียังย้ำด้วยนะคะว่าอะไรก็ตามที่จะกระทบไปถึงสถาบัน
ทุกเรื่องจะต้องถูกเคลียร์ให้จบก่อน
ขอความร่วมมือทุกฝ่ายเพราะไม่อยากให้ศาสนาเสื่อมถอย
นี่คือปัญหาใหญ่ที่อยากให้ยุติในวันนี้ให้ได้
ถ้าคุยในทางสงฆ์ไม่ได้ต้องไปคุยในข้อกฎหมาย
กลับถึงประเทศไทยจะรีบดำเนินการเรื่องนี้ทันทีค่ะ